เรื่องของหวยสามสิบล้านคุณผู้ชมวันนี้มีความคืบหน้า
แบ่งเป็นแบบนี้ละกันหวยสามสิบล้านเนี่ย
อันแรกก็คือที่เราติดตามกันอยู่เป็นประจำ
ก็คือคดีที่พูดง่ายเลยเอาภาษาชาวบ้านเลยตำรวจทำให้

คดีที่ครูปรีชาเข้าไปฟ้องเองที่ศาลกาญจนบุรี

แล้วคุณผู้ชมเองมีความคิดเห็นอย่างไรเบื่อกันหรือยังคะ
เดือนผ่านไปยังไม่ได้ข้อสรุป
คุณผู้ชมพูดคุยกันมาได้นะในไลน์นะคะ
คือคดีนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
เรื่องของการแย่งกรรมสิทธิ์ครอบครองลอตเตอรี่

ระหว่างฝ่ายซ้ายคือครูปรีชา
ขวายขวาคือหมวดจรูนเราเล่นกันแบบนี้

เรื่องเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้แบบจริงจัง
ครั้งแรกของทั้งสองฝ่ายตามกระบวนการยุติธรรม
อย่างที่คุณบอกไปคือก่อนหน้านี้เนี่ย
ครูปรีชาไปฟ้องหมวดจรูน
ว่ายักยอกของตกรับของโจร
คดีนี้ตำรวจปัดตกไม่ได้สั่งฟ้องให้
แต่สุดท้ายครูปีชาเอาล่ะวันนี้คุณผู้ชม
ตัดสินใจนำพยานหลักฐานไปฟ้องต่อสาร
จังหวัดกาญจนบุรีด้วยตัวเองเลยนะคะ
แล้วก็ขณะนี้การไต่สวนมูลฟ้องยังไม่แล้วเสร็จ
ซึ่งฝั่งหมวดจรูนต้องพยายามทำให้ศาลเห็นได้ว่า
ครูปรีชานำมาเป็นข้อมูลเท็จเป็นพยานหลักฐานเท็จ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสด
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกันเลยนะคะ
กับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมรายงานสดให้เราได้รับทราบถึงบรรยากาศกันแล้วค่ะ
เบื้องต้นยังคงทราบผลการพิจารณาในกรณีที่ครูปีชายื่นคำร้อง
ข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าหลังจากนี้นะครับศาลเองก็วางข้อกำหนดแล้วนะครับ พร้อมกับตักเตือนว่าไม่ให้ทนายสิทธา
รวมถึงทุกฝ่ายนะครับได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคดีความนี้อีกครับ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วก็ครูปรีชาไคร่ครวน
พร้อมกับทนายความนะครับเดินทางมาถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรี

แต่ว่าวันนี้ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลไม่ได้มาด้วย
ทั้งหมดขึ้นไปยังห้องพิจารณาคดีประมาณชั่วโมงกว่า
นะครับนายสุชพงศ์บุญเสริมทนายความครูปีชา
ที่ดูแลคดีแพ่งก็เดินลงมาจากชั้นศาล
พร้อมกับเปิดเผยว่าศาลนั้นได้พิจารณา
ไต่สวนคำร้องที่ครูปีชากล่าวหาทนายสิทธา
เมิดอำนาจศาลจากการถ่ายภาพนิ่ง
หน้าจอคอมเป็นภาพที่มีไฟล์คลิปเสียงเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้าน
สรุปว่าสารพิจารณาแล้วนะครับทนายสิทธาไม่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล
เพราะว่ายังไม่ได้วางข้อกำหนดเรื่องนี้
แต่ก็ได้ตักเตือนว่าครั้งต่อไปก็ให้มีความระมัดระวังในการเผยแพร่ข้อมูล
ไม่เปิดเผยเกี่ยวกับคดีความเป็นการชี้นำสังคมอีกครับ
หลังจากการพิจารณาคำร้องละเมิดอำนาจศาลเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
โดยสารอนุญาตให้เพียงทนายความทั้งสองฝ่ายแล้วก็โจทย์เข้าไปยังห้องพิจารณาคดีเท่านั้นนะครับ
จากนั้นช่วงเที่ยงศาลก็ได้ให้ทั้งสองฝ่ายออกไปรับประทานอาหาร
เพื่อที่จะกลับเข้าไปไต่สวนมูลฟ้องมูลฟ้องต่ออีกครั้งในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
โดยทนายสิทธาเองก็เปิดเผยสั้นในช่วงนั้นนะครับบอกว่า
แต่สารก็ได้ตักเตือนให้ระมัดระวังในการนำข้อมูลเกี่ยวกับคดีความไปเผยแพร่
พร้อมกับบอกว่าในการไต่สวนมูลฟ้องคดีอาญา
ที่ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนเนี่ยนะครับทนายสิทธาเองได้พบ
พิรุธของหลักฐานทางฝั่งครูปีชาที่แสดงต่อสารในวันนี้
คาดว่าหลักฐานชิ้นนี้สงสัยว่าอาจจะเป็นหลักฐานเท็จครับ ก็เดี๋ยวมีต่อตอนบ่ายผมยังไม่ได้ถามค้านนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาสืบเสร็จก็คงจะมีการถามค้านเลยนะครับ ไม่มีครับวันนี้ น่าจะครบทั้งยี่สิบปากที่ทาง
ไม่ครบวันนี้ปากครูปรีชาปากเดียวแน่นอนนะครับแล้วผมก็คิดว่าปากครูปรีชาไม่เสร็จด้วยเพราะว่าผมมีคำถามให้ครูปรีชาเยอะมาก นะครับแล้วเมื่อกี้มีพยานหลักฐานบางชิ้นที่เราสงสัยว่าเป็นเท็จเราเลยขอให้ศาลมีการตรวจสอบเลยนะครับในช่วงบ่ายนะครับ
มีอยู่หนึ่งชิ้นครับยังไม่แน่ใจว่าเท็จหรือเปล่านะครับ
แต่ว่ามีการยื่นมาใหม่ซึ่งพยานหลักฐานตัวนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วผมก็มีให้มีการขอให้มีการตรวจสอบในช่วงบ่ายนี้เลยนะครับ
เป็นวัตถุหรือเป็นอะไรฮะ

เพราะว่ามันเพิ่งจะออกจากศาลมาสดๆเลยนะครับเอาแค่นี้พอนะ
โดยก่อนเข้าไปรับการไต่สวนมูลฟ้องต่อในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
นายสิทธาก็เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับหลักฐานที่สงสัยว่าเป็นเท็จ
ก็คือภาพถ่ายทางไลน์ที่ไม่มีวันที่ระบุนะครับ
บอกเพียงว่าอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็คือช่วงหลังหวยออกไม่นาน
เพราะฉะนั้นจะขอให้อีกฝ่ายนำโทรศัพท์มือถือไปให้สารตรวจสอบด้วย
ขณะเดียวกันทนายความของครูปีชาเองก็ยืนยันว่า
นี่ไม่ใช่หลักฐานเท็จเป็นข้อความจากไลน์จริง
แต่จะชัดเจนขึ้นกว่าเท่าที่ทราบก่อนหน้านี้
พร้อมกับจะนำโทรศัพท์ไปให้ศาลได้ตรวจสอบด้วยครับ
ขณะนี้ทั้งหมดก็ยังคงอยู่ในห้องพิจารณาคดีนะครับ
ในการไต่สวนมูลฟ้องคดีอาญาที่ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนด้วยตัวเองนะครับ

ครูปรีชาฟ้องทนายตั้มว่าละเมิดอำนาจศาล
กรณีที่ไปเอาภาพถ่ายลงเพจส่วนตัว
อันนี้สารบอกว่าไม่มีความผิดแค่ตักเตือน
ส่วนกรณีที่สองก็คือคดีอาญา
เป็นคดีที่ครูปรีชาไปฟ้องหมวดจ
รูนว่ายักยอกของตกรับของโจร
ซึ่งอันนี้ครูปรีชาก็ต้องทำให้ศาลเห็นว่า
มูลเนี่ยมันมีมูลพยานหลักฐานมันจริงนะคะ
ซึ่งต้องดูว่าที่สุดแล้วสารจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า
คาดว่าวันนี้ไม่น่าจะเสร็จ ค่ะ ไม่น่าจะเสร็จนะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะตั้งแต่เก้าโมงแล้วนะคะ